วันนี้มาจับโป๊ะกันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องราวที่หลายคนอยากจะรู้
ก่อนหน้านี้มันมีคนจับสังเกตน้องชิงชิงนักแสดงช่องเจ็ด
ว่าเออสนิทสนมกับพี่เวียมากเกินไปหรือเปล่า
สถานที่แต่ละที่ที่เขาไปด้วยกันมันคือที่เดียวกัน
มีการงอแงจะให้ซื้อกงซื้อกล้อง
คราวนั้นก็โดนถล่มเละด่ากันไปแล้วนะคะ
ได้ฟังน้องน้องบอกว่าเออก็อยู่ในกวนชาวกล้องด้วยกัน

หลายคนก็หงายการ์ดขอโทษไปแล้ว
แต่ค่ะวันนี้เมื่อวันก่อน
คุณเบลล่าไปออกงานสื่อไปสัมภาษณ์มาว่าตกลงเนี่ย

กวนเดียวกันหรือเปล่าไปแก๊งเดียวกันหรือเปล่า
หลายคนก็คิดว่าเออคำตอบเบลล่าน่าจะตอบว่า

แต่คุณขาคำตอบตรงกันข้ามค่ะ
บอกเลยนี่แหละค่ะต้องมาจับโป๊ะกันต่อเลยนะคะ
พี่สื่อมวลชนรวมไปถึงชาวเน็ตออกอาการงงเลย
เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
เวลาไปทริปเนี่ยทุกทริปที่ชิงไปกับพี่เวียไปเนี่ย

เพื่อเป็นการยืนยันนะคุณว่าเราฟังไม่ผิดหรือว่าจำสับสน
เดี๋ยวคัดคำสัมภาษณ์แบบช็อตต่อช็อตมาให้ฟังกันด้วย
ไปจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ ตอนไปร่วมทริปด้วยกันมีเบลล่ามีไปด้วยกันหมด ไปด้วยกันหมดค่ะ
ไม่เคยค่ะเบลไม่ได้ไปค่ะ ถ้ารู้ว่าแบบเป็นประเด็นก็ก็คงก็คงไม่ลงค่ะ แต่ละคนน่าจะต้องรู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไรอะค่ะ หนูไปบังคับความ
จริงทุกคนก็บอกให้หนูแบบสู้

ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปกลัวอะไรค่ะ
พี่เวียเขาก็คงวางตัวในในแบบที่แบบเขาคิดว่ามันเหมาะสมแล้วอะไรอย่างนี้

ขอบคุณสำหรับสำหรับทุกข้อความทุกกำลังใจให้เบลละกันค่ะ
ค่ะเบลสบายดีค่ะ เรียกว่ารักรักยัง happy ดี ค่ะ ออกจากชีวิตเราไป ขอเธอด้วย
แต่ละคนก็ควรจะรู้ว่าควรจะทำอะไร
พี่เวียก็วางตัวดีแล้วโอ้โห

รถกันเกือบแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ

แสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยจ้า
บางคนก็บอกว่าหนูจ๋ามันคนละเบอร์

บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันแหละนะคะ

บอกว่าแฟนตัวจริงของน้องชิงเนี่ย

แล้วก็เห็นบอกว่าจะเป็นแชปวรากรต่างหากที่สนิทสนมเกินเหตุนะคะ

เพื่อนร่วมงานกับใครเขาก็ถ่ายรูปกับคนนั้นนะคะ

มีคนเห็นเวียกับเบลล่าควงกันไปทำวีซ่า

เพราะว่าพี่เวียก็วางตัวดีแล้วเบลล่ากล่าว

ทางเพื่อนฝั่งของชิงชิงเองเขาก็ซัดกับชาวเน็ตแรงเหมือนกันนะ
ก็เป็นข้อความที่รุนแรงก็เพื่อนเขาก็รักของเขาอะเนาะ

ดิฉันว่ายังไม่จบเรื่องนี้เดี๋ยวมีมาอีก